อุบัติเหตุก็ยังคงเกิดขึ้น

เจ้าหน้าที่ออกจากด่านตรวจโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ

สำหรับรถกระบะที่กลับรถกลางถนนพอดีให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
รถยังไงล่ะทำไมกลับรถกลางถนนแบบนี้ล่ะคะ
แล้วไม่ได้มองเลยเหรอว่าข้างหลังเขามีรถหรือเปล่าเนี่ย
ชนเข้าไปกลางลำแบบนี้เลยค่ะแต่รถคันที่ไปชนเขามีภาพมีหลักฐานชัดเจน
เขามีกล้องหน้ารถค่ะแล้วคนที่เอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
ให้ดูอุบัติเหตุนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ชื่อว่าคุณสมศักดิ์เตบุตร
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่นะคะ
เขาเนี่ยคนที่โพสต์เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ประสบอุบัติเหตุ
คือไม่ได้อยู่ในช่วงเหตุการณ์แต่เขาเป็นญาติ
เป็นญาติกับคนที่รถของเจ้าหน้าที่ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
สำหรับรถคันที่ไปชนที่มีกล้องหน้ารถ
ในรถเนี่ยคนขับชื่อว่านายประเสริฐเตะบุตร
คนที่นั่งมาด้วยสองคนชื่อว่านายอดุลห้วยลึกกับนายเกรียงไกรเตะบุตร
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านบ้านเกาะกวางหมู่ที่สาม
ตะบนหนองทะเลนี่แหละเขากลับกำลังกลับบ้านพัก
หลังจากที่มาถึงจุดเกิดเหตุก็มาเจอรถกระบะสี่ประตูคันเมื่อสักครู่นี้
เลี้ยวรถลักษณะกลับรถตัดหน้าเขาก็ชนเข้าอย่างจัง
คนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแต่เป็นคนที่โพสต์โพสต์คลิปนี้เนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากสามคนปฏิบัติหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตั้งด่านอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่มาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็ชนเข้ากลางลำแบบนี้รถกระบะสีดำพังยับแบบนี้เลยนะคะ
ทั้งสามคนที่อยู่ในรถคนขับและผู้โดยสารบาดเจ็บทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ
สามคนนี้ย้ำว่ากลับจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะซึ่งนายอำเภอเมืองกระบี่
มอบหมายให้นายสมศักดิ์เข้าให้การช่วยเหลือ
ก็คือการมอบเงินเป็นขวัญกำลังใจให้กับทั้งสามคนที่ประสบอุบัติเหตุ
ส่วนตัวเองก็คือนายสมศักดิ์ที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าก็อยากเตือนแหละคนใช้รถใช้ถนนระมัดระวังหน่อยในการขับขี่
เข้าใจว่าช่วงนี้รถมันโล่งเออรถมันโล่งจริงนะ
บนถนนบางคนอาจจะไม่ได้ทันระมัดระวัง
คำว่าไม่ได้ทันระมัดระวังเท่ากับคำว่าประมาทนั่นเองระมัดระวังนะคะ